ดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องที่สมาชิกสภาเทศบาลในจังหวัดพยาว

นายเอกพบผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ของเขาคือเขาถูกคนร้ายถล่มยิงกลางดึก

ไปแจ้งความไว้แต่ยังไม่คืบหน้าเลยค่ะ
คือคือมันเป็นจังหวะผ่านมาที่ห้องนอนเราก่อนใช่ไหม
ครับผม อ๋ออ๋อ อันนี้คือคลิปนะคะถ้าถ้าเราได้ยินเสียงปืนแล้วก็จุดที่เกิดเหตุ
อันนี้คือบ้านผู้นำชุมชนนะคะสมาชิกสภาเทศบาลในจังหวัดพยาว
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วยิงปืนหลายนัดแบบนี้เรียกว่าถล่มยิงยังได้เลยนะคะ
นี่เป็นหลักฐานที่นายนิคมทุ่นใจนะคะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยา
เอามามอบให้นายเอกพบผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ
ให้ช่วยติดตามคดีให้ช่วยคุ้มครองความปลอดภัย
เพราะว่าถูกคนร้ายบุกยิงถล่มที่บ้านพักในจังหวัดพยาว
แล้วนายนิคมเล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่า หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเขาก็ไปช่วยงานศพ
พอกลับมาเนี่ยประมาณตีสองครึ่งเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มายิงถล่มบ้านเขา
เจาะจงด้วยนะคะยิงไปตรงห้องนอนนะคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองก็รู้ว่าไม่ปลอดภัยนะคะ
เวลากลับบ้านเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นทางลัดไม่ใช้ไปใช้เส้นอ้อมหน่อยที่มันสว่างหน่อย
ไกลกว่าก็ไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัยคือเขาก็รู้ตัวแล้วเขาก็ระวังตัว
แต่ว่าเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มนะคะบอกว่าก่อนที่คนร้ายจะมาเนี่ยเขาได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเนี่ยลักษณะ
แบบวนไปวนมาเหมือนดูลาดเราอะค่ะสักพักหนึ่งเกิดเรื่องนี้ค่ะยิงถล่มเข้ามาเขาไปแจ้งความไว้แล้วแต่คดีไม่คืบหน้า
เขาก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะบอกว่าขนาดตนเองเนี่ยนะเป็นผู้นำชุมชนนะคะเป็นถึงสมาชิกสภาเทศบาล ก็ยังเจอเรื่องแบบนี้เลยโดนแบบนี้เลยคือ
แล้วถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไปจะฝากชีวิตไว้กับใครได้ก็รู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของตนเองกับสมาชิกในบ้านค่ะ
ประมาณตีสองสามสิบเอ็ดนาที มีคนร้าย มายิงถล่มบ้านที่ห้องนอนผมครับ คดีไม่คืบหน้าครับผ่านไป นานก็ยังมีหลักฐานผมพาไปดูหลักฐานหลายที่หลายแห่ง
ก็คดียังไม่คืบหน้าแล้วขนาดผมเป็นผู้นำ ยังขนาดนี้ถ้าเป็นประชาชนตัวดำๆนะครับจะฝาก ฝากชีวิตไว้กับใครครับ
กภพเองก็บอกว่าโอ้โหยิงเข้ามาในห้องนอนทั้งๆที่เปิดไฟอันนี้คือหมายเอาชีวิตแล้วล่ะนะคะแล้วก็เชื่อว่าเป็นคนร้ายมืออาชีพเพราะว่ามีการวางแผนมีการเปลี่ยนรถด้วยนะคะ
อยู่พยาว มาขอความช่วยเหลือถึงสายใหม่ต้องรอด แหมในท้องที่ต้องคิดแล้วนะฮะ